กลับมาช่วงนี้เราเริ่มต้นด้วยความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

หญิงสาวคนหนึ่งเธอทำงานโรงงานผลิตสายน้ำเกลือนะครับ
ถูกพบเป็นศพอยู่ในห้องพักที่ไซน้อยนนทบุรี
ลักษณะปาดคอแล้วก็ชิงทรัพย์ไปนะครับ
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยสุดท้ายเป็นผู้ต้องหาจริงเป็นเพื่อนสนิทนะฮะ
ใช่ค่ะสนิทกันมากค่ะไปมาหาสู่ดูแลลูกสาวของผู้เสียชีวิต
ใช่คือถึงขั้นให้มานอนให้มาพักอยู่ที่ห้องด้วยได้

ค่ะเพราะว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็คือคนผมยาวไงตอนแรกไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายถูกต้อง
สุดท้ายผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าคืนนั้นที่มาพักกับเขาแล้วนอนหลับอยู่เนี่ย
เห็นเขานอนหลับแล้วใส่สร้อยคอทองคำ
อยากได้สร้อยคอทองคำเลยปาดคอเขาแล้วก็ชิงทรัพย์เข้าไปเลย

มีปัญหาอะไรคนตายปะ ไม่มี เราอยากขอโทษไหมคะเพราะเขาเป็นเพื่อนรักเราเขาให้เรากินเราอยู่แต่เราทำไมทำอย่างนี้กับเพื่อนนะคะ พูดได้น้องพูดได้ เพียงเพื่อต้องการอยากจะได้เงินไปไปหาแฟนใช่ไหมคะหรือยังไงคะ ไม่พูด ไม่เป็นไรสุดท้ายอยากขอโทษคนตายไหมเพราะว่าเขา
ช่วยเหลือเรามาตลอด อะไรนะคะ อยากขอโทษอยากขอโทษแม่ผู้ตายใช่ไหมคะ ค่ะ อยากขอโทษค่ะ อยากบอกว่าขอโทษค่ะ

โอเคค่ะ เดินขึ้นนิดนึง
เรากับคนตายเนี่ยสนิทกันขนาดไหนครับ
ตัดสินใจลงมือก่อเหตุ เราตกงานด้วยใช่ไหมคะอยากได้เงินด้วยใช่ไหม คือตกงานไหมไม่

ขอขอทางให้ค่อยเดิน ไม่หยุดนะครับไม่หยุดนะไม่หยุดนะขอ ทำไมถึงเอาเงินไป

นายอมรเทพสว่างดาวชื่อเล่นชื่อน็อต

ช่วงที่ตำรวจคุมตัวมาเพื่อจะจำลองเหตุการณ์ในการก่อเหตุเนี่ย
สื่อมวลชนก็ได้โอกาสสักถาม
เขาก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง
หลังจากก่อเหตุฆ่าปาดคอชิงทรัพย์นางสาว
ดารุณีแก้วกระบินนะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทนะฮะ
สพไซน้อยเนี่ยติดตามเส้นทางหลบหนีนะครับจากภาพในกล้องวงจรปิด
ในช่วงที่ไปเจอศพนะฮะแล้วก็ไล่ตรวจสอบดู
เนี่ยสุดท้ายเนี่ย ก็ได้เบาะแสว่าในน็อตเนี่ยกำลังจะไปหาแฟนนุ่มที่จังหวัดลบบุรี
ก็เลยไล่ติดตามจับกลุ่มตัวตามเส้นทางที่คาดว่าจะเดินทางหลบหนีไป
เพราะว่าเอาจักรยานยนต์ของผู้ตายเข้าไปด้วย
แล้วไปจับได้ที่แยกม่วงค่อมอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรีนะฮะ

ของกลางก็เป็นทรัพย์สินของผู้ตายหลายอย่าง
จักรยานยนต์ด้วยค่ะโทรศัพท์มือถือด้วย
นี่ฮะโอ้โห เช้าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ของกลางทั้งหมดด้วยเหมือนที่เห็นเนี่ยฮะ ของกลางแบบ
แยะไปหมดเลยอะเอาจากห้องพักเข้าไปอะพลตรวจโท
จิรพัฒน์ภูมิจิตผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
บอกว่าในน็อตเนี่ยสารภาพว่าก่อเหตุจริงพฤติกรรมเป็นแบบนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับ ก็คือสี่ทุ่มของวันที่สิบหกตุลาคม
ก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมา ในน็อตเนี่ย มาหานางสาวดารุณีที่ห้องพัก
จากนั้นช่วงตีสองก็เข้าสู่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมแล้ว
น็อตบอกว่าตอนนั้นลุกมาเข้าห้องน้ำก็เห็นว่าผู้ตายเนี่ย
เขาก็หลับสนิทนั่นแหละ แล้วก็เหลือไปเห็นว่าใส่สร้อยคอทองคำอยู่
น้ำหนักหนึ่งบาทอยากได้ ก็เลยเอามีดที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ย
ซึ่งมีผ้าพันสีดำที่ด้ามมีดด้วยเนี่ยคือตำรวจบอกลักษณะเหมือนเตรียมมานะ
เตรียมมีดมานะเอามีดเนี่ยมาเชื่อดคอเขา
โดยใช้มือซ้ายเนี่ยปิดปากเขาแล้วเอามือขวาเนี่ยถือมีด
แล้วเชื่อดคอเขา เขาก็เสียชีวิตอยู่คาที่นอนนะ ที่มีดยังมีคราบเลือดอะไรผู้ตายติดอยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็เอาทรัพย์สินทั้งหมดของเขาไป สร้อยคอทองคำโทรอะไรต่างนานาเนี่ยฮะมีดฮะเห็นไหมฮะ
แล้วขี่จักรยานยนต์เขาไปด้วยตามที่เห็นในภาพในกล้องวงจรปิดเลยนะ
ออกไปขี่จักรยานยนต์ของเขาเนี่ยหลบหนีไป คือสร้อยคอทองคำกับแหวนทองคำของผู้ตายที่เอาไปด้วยเนี่ย
ไปขายก่อนนะฮะ เพราะก่อเหตุตั้งแต่คืนวันเสาร์ต่อเนื่องวันอาทิตย์
มาเจอศพเมื่อวานคือวันจันทร์ นะแล้วก็ตามได้เมื่อคืนคือวันจันทร์นะฮะ
ซึ่งสร้อยกับแหวนเนี่ยเอาไปขายแล้วเอาเงินเนี่ยไปซื้อแหวนอีกวงนึงที่เหลือเอาไปใช้จ่าย
แล้วบอกว่าเอาไปให้เพื่อนที่เป็นเพื่อนผู้ชายหรือว่าแฟนของเขาที่อยู่ที่ลบบุรีด้วย
อาจจะส่งหรือโอนไปให้ก็แล้วแต่ และระหว่างกำลังจะเดินทางไปหาแฟนที่ลบบุรีเนี่ย
ก็ถูกจับได้ซะก่อนเมื่อคืนนี้ พันตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไลรักษารักษาราชการแทนผู้กำกับการสภไซน้อย
บอกถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาบอกว่าตอนเนี้ยไปติดพันธุ์ผู้ชายอยู่ อืม
คือมีแฟนนะติดพันธุ์ผู้ชายอยู่อยากจะได้ทรัพย์สิน
อยากจะได้จักรยานยนต์เพื่อขี่ไปหาเขาเพราะเคยบอกกับผู้ชายว่า
เนี่ยเดี๋ยวเราจะซื้อรถใหม่คันนึงนะ นี่ฮะ โอ้โห
ถึงขั้นไปฆ่าเขาแล้วชิงทรัพย์ อืม
ระหว่างแถลงข่าวเนี่ยแม่ของนางสาวดารุณีผู้ตาย
แล้วก็ลูกสาวด้วย คือพอทราบข่าวเนี่ย นี่ฮะ
มาขอบคุณตำรวจเลยนะครับที่จับผู้ต้องหาได้อย่างรวดเร็ว
ลูกสาวเมื่อวานนี้ตอนที่ไปเจอศพคุณแม่ร้องไห้บอกแม่หนูต้องไม่ตายฟรีนะ
ใช่ค่ะแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้ด้วยว่าแม่หนูต้องไม่ตายฟรี
ครับ สวัสดีค่ะ แม่อยากขอบคุณคุณตำรวจทุกนาย
ที่ตามจับคนร้ายที่ฆ่าลูกของแม่ได้ แม่อยากขอบคุณมากมากเลย
คุณตำรวจทุกท่านที่ตามจับ คนร้ายที่ฆ่าลูกแม่
แม่ขอบคุณมากมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เผลอตอนหลับ
เอามือซ้ายปิดปากมือขวาใช้มีดเชือดมีดก็อยู่ที่นี่ก็เห็นฮะ
อันนี้ตัดเตรียมมาอย่างดี เป็นมีดพับเล็ก
แต่ว่าเขาเอาผ้าเทป พันให้มัน กระชับมือขึ้น
วางแผนมา วางแผนมาพร้อมแล้ว มา
คุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกิน ใช่ค่ะ
ทั้งไลน์ที่หน้าจอแล้วก็เพจ เฟซบุ๊ค เพจไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ
คืออย่างที่บอกเขาเป็นเพื่อนคือไว้ใจถึงขั้นที่ผู้ตายเขาให้ไปพัก
ไปอยู่ไปนอนด้วยได้ ใช่ไปรับไปส่งลูกสาวของผู้ตายเขาด้วยนะคะ
ลูกสาวเองก็ใกล้ชิดนะกับในน็อตคนร้ายเนี่ย
โอ้โหแล้วบอกว่าแหมตอนนี้คบผู้ชายอยู่
บอกเขาว่าจะซื้อจักรยานยนต์ซื้อรถคันใหม่อยากจะเอาเงินไปให้เขา
ใช่อันนี้คือสามเรื่องหลักเลยหนึ่งคือพฤติกรรมมันโหดเยี่ยมเนาะ
สองก็คือคุณเป็นเพื่อนสนิทกันนะเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันอะ
คุณฆ่าเพื่อนสนิทเอาทรัพย์สินของเพื่อนสนิทไป

หรือต่อไม่ให้เพื่อนไม่ใช่เพื่อนสนิทนะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
คุณไปฆ่าไปก่อเหตุชิงทรัพย์เขาเนี่ยมันจะจีรังยั่งยืนเหรอใช่ไหม
ซ้ายมือคือผู้เสียชีวิตนะคะเธอเป็นหญิงสาวหน้าตาดีด้วยนะคะ
ใช่ เขาก็มีลูกนะเขามีแม่ มีครอบครัวต้องดูแลนะ ใช่ค่ะ
เขาเป็นคนตั้งอกตั้งใจทำงานนะต้องมาเสียชีวิตแบบนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจไม่ได้พาผู้ต้องหาไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุก็คือห้องพักของผู้ตาย
ที่อพาร์ทเมนต์ที่ไซน้อยนนทบุรีนะฮะ
เนื่องจากทางญาติพี่น้องนะทั้งคุณแม่พี่ชายลูกสาวยาด
เพื่อนครอบครัวเข้ามากันเยอะเหลือเกินเกรงว่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ
ก็เลยใช้วิธีการจำลองเหตุการณ์นะครับ
จำลองเหตุการณ์การก่อเหตุที่ห้องประชุมชั้นสามของสพไซน้อยนะฮะ
แต่ทางคุณแม่ของผู้ตายลูกสาวผู้ตายพี่ชายญาติญาติที่มาเนี่ย
บอกตำรวจบอก ขอเข้าไปดูหน้าผู้ต้องหาหน่อยเถอะ
แต่ตำรวจบอกโอ้โหคือต้องต้องขอไว้ก่อน
งั้นเดี๋ยวมันจะวุ่นวายไปกันใหญ่นะฮะ
ก็อย่างที่บอกคือตำรวจไม่ได้ว่าสงสารหรือว่าเป็นห่วงฝั่งของคนก่อเหตุในทุกคดีนะ
เพียงแต่ว่าถ้าไปทำร้ายเขาระหว่างทำผงทำแผนจำลองเหตุการณ์เนี่ย

แต่ทางญาติญาติผู้ตายเขาก็ตะโกนใส่มาเลยนะฮะ
ระหว่างจำลองเหตุการณ์เนี่ยตะโกนเข้ามาเลยตะโกนข้ามห้องเข้ามาเลยอะ

นี่ฮะคือพูดใส่เข้าไปในห้องตรงนู้นเลยฮะ

โอ้โหท่านผู้ชมครับตำรวจแจ้งข้อหานะครับ

อมรเทพสว่างดาวหรือว่าในน็อตนะครับ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

แล้วตัวผู้ต้องหาก็คือในน็อตเนี่ย
นี่มีประวัติติดคุกมาแล้วสี่ปี

ก่อเหตุเอาไว้ในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาเพิ่งพ้นโทษกันยายนที่ผ่านมานี่เองนะฮะ

จากการสืบสวนเนี่ยพบว่ามีประวัติเกี่ยวกับพวกผัวพันยาเสพติดค้ายาส่งยาด้วยนะ
คือเหมือนกับหาเงินใช้อะ

แล้วก็มารู้จักสนิทสนมกับทางผู้ตายเขาไปขออยู่ด้วยอะไรด้วยก็
ปรากฏฉวยจังหวะฆ่าชิงทรัพย์เขาเลย

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากบอกว่า
ถ้าคุณต้องการแค่ทรัพย์สินของเขา
ก็แค่หยิบทรัพย์สินของเขาไปก็ยังดีนะ

เต็มที่มันก็เป็นคดีลักทรัพย์
ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนหรืออะไรแบบนี้
แต่นี่มันคือฆ่าเขาตาย
อย่างที่คุณภาคภูมิพูดมันถูกต้องแหละว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือไม่เป็นเพื่อนมาฆ่าเขาตายแบบนี้มันก็โหดเยี่ยม

มันยิ่งแบบคุณมาทำแบบนี้กับเพื่อนสนิทของคุณที่เขาไว้ใจคุณได้ยังไง
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คือเป็นภาพที่ตำรวจเขาใช้แกะรอย

ตุลาคมหลังเกิดเหตุ

บนถนนเส้นทางขาออกมุ่งหน้าไป
อำเภอลาดบัวหลวงห่างจากจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตร ครับ
น็อตขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตาย

อันนี้คือหลังก่อเหตุนะคะ
แล้วก็จะมีภาพจากกล้องวงจรปิด

ภาพนี้ ในน็อต

ขี่รถจักรยานยนต์ไปเติมน้ำมัน

รถจักรยานยนต์คันนี้เป็นของในเป้
ผู้ชายที่มากับในน็อตน่ะ
นะคะแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดทั้งมวลที่จับภาพในน็อตเอาไว้ได้
จะได้รู้ว่าก่อนเกิดเหตุในน็อตทำอะไรหลังก่อเหตุในน็อตทำอะไรบ้าง
ว่าตอนที่เกิดเหตุเจอศพแล้วได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้มาเนี่ย
ทีแรกยังเอ๊ะหรือว่าก่อเหตุสองคนหรือเปล่า ใช่ค่ะ
ตกลงอันนั้นคือก่อนนะ รถจักรยานยนต์ก็ไม่ใช่
ก่อนที่จะมาหานางสาวดารุณีที่ห้องใช่ไหมฮะ
ที่ว่ามากับเพื่อนคนหนึ่งไปเติมน้ำมันอะไรก่อนเนี่ย นะคะ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าเพื่อนคนนี้จะต้องเรียกไป
สอบปากคำไปคุยอะไรด้วยหรือเปล่าแต่ตำรวจยืนยันว่าอันนี้คือก่อนเกิดเหตุ
ทีนี้ค่ะก่อนหน้าที่จะไปโรงพักในตอนเช้าอะนะคะ
ตัวคุณแม่และลูกสาวของผู้เสียชีวิต
นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณออกจากห้องพักที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ห้องพักตรงนี้นะคะ คืออย่างที่เล่าเมื่อวานเนอะ
กว่าจะงัดประตูเข้าไปได้ต้องจุดทูปบอก
แล้วก็เคาะห้องสามทีแล้วก็บอกลูกถึงจะงัดเข้าไปได้
พระก็เข้าไปในห้องนะคะ แล้วก็งานศพเนี่ยจัดที่วัดมฤคทายวัน
บรรยากาศเศร้าค่ะคุณผู้ชม คือคุณแม่และลูกสาวของผู้เสียชีวิต
เขาร้องไห้กันจนจนเป็นลมเป็นลมกันตั้งแต่เมื่อวานนะ
วันนี้ก็ร้องไห้จนซุดไปกับพื้นญาติญาติต้องช่วยกันพยุงอะค่ะ

คนเป็นลูกสาวนะคะครับก็คงไม่ต้องบรรยายนะคะว่าเขารู้สึกโศกเศร้าเสียใจกันขนาดไหน

แล้วคนก่อเหตุเนี่ยนะ คืออย่างน้อยคุณก็ยังมีลมหายใจอะใช่ไหม
คุณยังได้ไปกินข้าวยังได้ไปกินไปนอนอยู่ต่อให้อยู่ในคุกอะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาตายนะฮะ ส่วนลูกกับแม่ครอบครัวเขาเนี่ยก็เปรียบไปก็เหมือนตายทั้งเป็นนะ
แล้วมันคือความโหดเยี่ยมอะนะคะ

ก็ทุกอย่างที่อยู่ในห้องนี้นะไม่ว่าจะเป็น
เครื่องใช้ส่วนตัวรองเท้าเสื้อผ้า
คนขึ้นรถกระบะกลับบ้านเกิด
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ก่อนกลับค่ะน้องแพรวลูกสาวอะนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยนะก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เธอต้องไปฉีดวัคซีนที่อายุทยา

ประโยคสุดท้ายที่คุยกับแม่ก็คือ

วินาทีแรกที่รู้ข่าวว่าแม่ถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยมเนี่ยนะ
ช็อกเลยนะคะ ช็อกเลย
เธอบอกเลยว่าไม่มีแม่แล้วก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงอะ
แล้วคิดไม่ถึงจริงว่าคนที่ลงมือก่อเหตุ

เธอบอกเลยว่าอยากให้ประหารชีวิตในน็อต

ส่วนตัวคุณแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ

คุณแม่ก็บอกว่าเสียใจมากจริง
คือในน็อตเนี่ยมาอยู่มากินมานอนกับลูกสาว

แล้วเวลาไม่มีเงินเวลาไม่มีข้าวกิน
ลูกสาวเธอให้นะ ให้เงินใช้อืม
หาข้าวหาปลาให้กินคือรักเหมือนแบบ

คือลูกสาวพาไปอยุธยาพาไปบ้านเกิดอะ
พาไปงานบวชพาไปหาแม่
โอ้โหทีนี้ก็ค่อนข้างจะโล่งใจในระดับหนึ่งนะคะ
ที่สามารถจับตัวในน็อตผู้ก่อเหตุได้
แต่แม่บอกเลยว่าแม่ไม่อโหสิกรรมให้นะคนแบบนี้

ไม่ไม่อยากให้แม่ตายฟรี

ปกติจะมีแม่ทักหาตลอดทุกวัน

เอามันให้ถึงที่สุด ให้มันทรมานกว่าที่มันทำแม่ แม่ไม่ยอมแม่เอาเรื่องถึงที่สุด
ให้มันประหารชีวิตมันไปเลยแล้วก็ให้มันมาขอเข้ามาศพลูกแม่ด้วยลูก
คุณผู้ชมคะพี่ชายของผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็บอกว่าไม่คิดจริงว่าในน็อตจะโหดเยี่ยมได้ขนาดนี้
คือพี่ชายบอกเครียดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะ
เพราะว่ามันสะเทือนใจอะสงสารน้องสาวที่ตายอย่างทรมานนะคะ

ส่วนบรรยากาศงานศพก็โศกเศร้ามากค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศสักนิดนึงนะคะ
นี่ฝั่งของผู้สูญเสียนะครับ

ในฝั่งครอบครัวของผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาก็คือในน็อตนายอมรเทพสว่างดาว
ที่เป็นสาวประเภทสองนี่คือ

คุณย่าอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
ย่าบอกว่าพอรู้ข่าวเรื่องที่หลานชายไปก่อเหตุเนี่ยเสียใจมาก
ไม่คิดว่าจะกล้าทำได้ขนาดนี้
คือเอาจริงแล้วเนี่ยเวลาเขาอยู่กับย่านะ
อันนี้ในมุมนี้คือต้องเข้าใจคุณย่าเขาด้วย
เวลาเขาอยู่กับย่าเขาเป็นยังไงไปข้างนอกเขาเป็นยังไง

ก็ดูเป็นคนอ่อนหวาน
เป็นสาวประเภทสองที่พูดจาดีแต่งตัวสวยงาม
ไม่เคยมีพฤติกรรมโหดร้ายอะไรอะไรประมาณอย่างนี้คุณย่าบอก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพ้นโทษออกมาเนี่ย
ก็อยากให้หลานกลับตัวเป็นคนดีกลับตัวกลับใจสมัย
ขณะเดียวกันลุงนะลุงของในน็อตชื่อนายประเทือง
คุณลุงบอกว่าหลานไม่น่าทำแบบนี้เลยมันรุนแรงเกินไป
แล้วไปก่อเหตุกับคนที่เป็นเพื่อนนะที่เขาไว้ใจขนาดนี้
ลุงบอกรู้ข่าวนี่แบบอึ้งตกใจ
ว่าหลานเนี่ยทำไมก่อเหตุรุนแรงได้ขนาดนี้
ซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของผู้ตายด้วย

ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเลยไม่แน่ใจมึงฟังข่าวให้ได้

แล้วตอนนี้เชื่อไหม
เชื่อแล้วเขามันก็เสียใจนะลูกเอ้ยพูดไม่ถูกแล้ว
ก็เสียใจแต่ใจหายแวบเลยไม่นึกไม่ถึง
ว่ามันจะทำไปได้ไง
เพราะเด็กมันไม่เคยมีนิสัยแบบนั้น

เขาใจดีเขาพูดจาดีพูดนิ่ม

เราก็เสียใจกับเขาด้วยนะ

นิสัยเป็นผู้หญิงเนี่ย มันไม่น่า โหดอะไรอย่างนั้น
นอกจากคดียาเสพติดแล้วมีคดีอย่างอื่นอีกไหม ไม่มี

พ่อผู้ชายเป็นลม
อ่านี่นะฮะขณะเดียวกันคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ไปแถวปั๊มน้ำมันที่ ในน็อตเขาเคยทำงานอยู่ที่นี่นะ นะฮะ
แล้วเป็นจุดที่ในน็อตกับเพื่อนก็มาเติมน้ำมันในกล้องวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้เนี่ย
คือเพื่อนร่วมงานของในน็อตเนี่ยบอกว่า ในน็อตเนี่ยก่อนจะไปก่อเหตุก่อคดีนี้
เมื่อสี่ห้าเดือนก่อนเคยมาทำงานที่นี่ค่ะที่ปั๊มน้ำมันก็ดูเป็นคนตลกพูดเก่งนะ
ก็ดูนิสัยดีนะเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าเวลามาเติมน้ำมัน
เรื่องการทำงาน แล้วก็มีปัญหาส่วนตรงส่วนตัวเยอะเหมือนกัน แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นลงมือฆ่าคนได้ขนาดนี้
เขาก็เสพอะไรอย่างนี้
ไม่มีด่าไม่มีแม้แต่คำด่าอะไรเลย

พูดจาดูตลกชอบแซวชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่มีการใช้ความรุนแรงอะไรเลยค่ะ
ที่รู้มาคือคนคนตายอะ
เขาก็ดีกับคนนี้มากเลย
คิดไหมว่าเขาเติมน้ำมันเสร็จแล้วจะไปนอนกับเพื่อนแล้วฆ่าคน ไม่คิด

เพราะว่าไม่เคยได้ยินข่าวเขามีพฤติกรรมอย่างนั้น

จะเจอภาพในน็อตขี่จักรยานยนต์ของเขาออกไป

ก็เป็นคืนวันที่ก่อเหตุนะฮะ

ตอนที่ตามตัวผู้ต้องหาเนี่ยจะมีภาพ
อันนี้เป็นตอนที่เอาจักรยานยนต์ของผู้ตายเข้าไป

แล้วจะมีภาพจักรยานยนต์เมื่อสักครู่นี้

ตอนที่ตามหาตัวในน็อตผู้ต้องหากันเนี่ยนะครับ
เป็นช่วงที่ไปเติมน้ำมันนะ
เดี๋ยวดูภาพที่ไปเติมน้ำมันที่ปั๊ม
แล้วไปกันสองคนตรงนี้นะครับ
ตกลงตำรวจก็ยืนยันว่าเป็นช่วงก่อนเกิดเหตุ

คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ตามไปเจอเต้ ในเต้นี่เป็นเพื่อนของน็อต

ขี่จักรยานยนต์ไปเติมน้ำมันเนี่ยนะฮะ

น็อตเขาก็ถูกหลอกเหมือนกัน ค่ะ
คือน็อตเนี่ยหลอกให้เขามารับที่บ้าน
ในพื้นที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
บอกว่าจะพาไปหาซื้อแมว

ให้ไปส่งที่บ้านเพื่อนอีกคนนึงให้หน่อย
ระหว่างทางก็เลยแวะเติมน้ำมันในปั๊มเนี่ย

เพราะฉะนั้นเต้บอกว่าเต้ขอยืนยันว่า
เป้ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าน็อตเนี่ย

แล้วที่ไปส่งเนี่ยคือไปส่งบ้านเพื่อน
ไปส่งเขาที่อพาร์ทเมนต์นั้น หลังจากนั้นหนูไม่รู้ค่ะเพราะว่าหนูไปส่งเขาที่บ้านคนชื่อฝนค่ะเขาแค่บอกว่าให้ไปทำธุระบ้านย่าก่อน อ่านี่แหละฮะ คือเท่าที่ดูจากเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยต้อง
ต้องบอกตรงเลยว่าคือไว้ใจกันเนี่ยยากจริงนะ
เพราะว่าถึงขั้นที่แบบให้เขามานอนด้วยแล้วก็

นี่นะคะก็เนี่ยแหละค่ะจากพฤติการคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะจริง

ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมจริงอะนะ